ควันหลงที่สืบเนื่องจากการชุมนุมของแนวร่วมกลุ่มรัศดรเมื่อวานนี้หน่อยนะฮะ
นี่ครับตรงนี้คือจุดอนุโสรีประชาธิปไตยนะครับ
มีการนำผ้าสีขาวขึ้นไปคลุมเอาไว้
เพื่อแสดงจุดยืนต้องการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูลให้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะ
พอมีภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ทางพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนายทหารพิเศษนะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
เดี๋ยวขอดูเฟซบุ๊กของ พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมหน่อยนะฮะ

บอกว่าถ้าปล่อยให้เล่นสนุกกันแบบนี้อย่างไร้ค่าเนี่ย
ทุบทิ้งเถอะ ไม่มีประโยชน์เกะกะทางสัญจร
หมายถึงอนุสวรีประชาธิปไตยนี่นะฮะ
ทำให้มีเสียงตอบโต้ออกมานะครับ
อย่างนายพระฤทธิวารักษ์หรือว่าเพนกวินนะครับ
บอกว่าหากหม่อมเจ้าจุลเจิมเข้าใจประชาธิปไตย
ตามสิ่งที่ควรจะเป็นจะไม่แสดงความเห็นแบบนี้ออกมา
เพราะอนุสวรีประชาธิปไตยคือสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย
จึงควรจะเป็นที่ที่มีเสรีภาพทางการแสดงออกนะฮะ
ขณะเดียวกันครับเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มรัศดรนะครับ
ทุกผู้ชมครับนายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษา

บอกว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง
คือไปรวมตัวชุมนุมกันที่หน้ารัฐสภาวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะฮะ
เพราะว่าวันนั้นจะมีการลงมติเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลของรัฐสภานะครับ
แต่ยืนยันว่าจะไปชุมนุมเพื่อติดตามเรื่องนี้
ยังบอกไม่ได้ว่าจะยืดเยื้อจะปักหลักอะไรยังไงหรือไม่
เพจของคณะรัศดรหกสามนะครับ
ก็ได้ลงนัดหมายให้ไปล้อมรัฐสภา สิบเจ็ด พฤศจิกายนวันอังคารนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
โดยบอกว่าจะมากันทั้งทางบกทางเรือและทางอากาศ
ยาวไปจนกว่าจะลงมตินะฮะ
นี่นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันครับความคิดเห็นจากอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมแกนนำกลุ่มไทยพักดี
ประกาศเหมือนกันครับประกาศตัวคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูล
แล้วก็ประกาศว่า สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ จะไปรวมตัวที่หน้ารัฐสภา
เพื่อไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลเหมือนกัน
นัดเจอเก้าโมงเช้า กลุ่มรัศดรเนี่ยนัดบ่ายสามนะฮะ
กลุ่มไทยพักดีที่ไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ย
นัดเก้าโมงเช้านะครับทุกผู้ชมครับ

ลานคนเมืองสาราว่าการกรุงเทพมหานคร
มีกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันได้รวมตัวทำกิจกรรม
รวมพลังเทิดทูลสถาบันนะฮะ
พร้อมกับเรียกร้องให้กลุ่มรัศดรเนี่ยยุติการชุมนุมนะฮะ
ส่วนสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้จะไม่ไปร่วมชุมนุมที่รัฐสภานะฮะ
คือกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันบอกว่า
ก็มีกลุ่มรัศดรหกสามที่เขาจะไป เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลอยู่แล้ว
แล้วก็กลุ่มไทยพักดีจะไปแสดงพลังไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูลอยู่แล้ว
กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันบอกว่าถ้างั้นก็ไม่ไปดีกว่านะฮะ ค่ะ